คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์เดี๋ยวขอดูข่าวหน่อยนะครับ
ค่ะ นายกนะวันนี้
นายก นายกค่ะเดินทางถึงประเทศไทยแล้วด้วย
ก็เมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนแซวกันหนาหูมากในอินเทอร์เน็ต ในโลกโซเชียล
การเดินทางไปประชุมระดับผู้นำ
ของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
เขาบอกว่าเป็นอนุสัญญาของสหประชาชาติ
ก็ไปที่สหราชนาจักรนะครับ

แต่ทีนี้เวทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เรื่องที่เป็นเรื่องของนโยบายก็มีนะฮะ
การประชุมจัดขึ้นที่เมืองกราสโกสหราชอาณาจักรนะครับ
โดยรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เกี่ยวกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านเรานะครับ
แล้วก็พอใจกับภาพรวมของการได้ร่วมแสดงบทบาทของประเทศ
ในเวทีระดับนานาชาติตรงนี้
ในการที่จะแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ปัญหาโลกร้อนไปด้วยกันนะครับ
แต่ว่าถ้อยแถลงของนายยกรัฐมนตรีไทย
ต่อที่ประชุมระดับนานาชาตินี่คุณ
กลายเป็นว่าเป็นประเด็นที่โซเชียลเอามาแซว

ฟังก่อนดีกว่านะฮะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
แถลงว่าอย่างไรนะครับ ผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสอง ในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศเพราะเราจะไม่มีโลกที่สองซึ่งเป็นบ้าน
ของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว ขอบคุณครับ โอ้โห ภาษาไทยชัด
ถ้อยชัดคำในเวทีโลกนะฮะ
แต่ทีนี้ครับเขาแซวกันว่ายังไงบ้างคุณ

ถ้อยแถลงของนายยกรัฐมนตรีไทย

หรือว่าคำกล่าวของนายบารักษ์โอบามา
อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ที่เคยกล่าวไว้ในเรื่องของแผนพลังงานสะอาดของสหรัฐ
สมัยดำรงตำแหน่งเมื่อปี
ครั้งนั้นโอบามาพูดเหมือนกันเลย

ซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว

เรามาเทียบเคียงกันได้ไหม
ว่าคำพูดของนายกกับคำพูดของ
อดีตประธานาธิบดีบารักษ์โอบามาเนี่ย
เขาพูดกันว่ายังไง นะฮะ อืม เนี่ยค่ะ

ตรงไหนไม่เหมือนเอาปากกามาวง

ในการประชุมครั้งนี้นะฮะนายกรัฐมนตรี
ก็พบปะกับผู้นำระดับโลกหลายคนนะคุณนะ
รวมถึงเจ้าฟ้าชายชาสมกุฎราชกุมาร

เจ้าชายแห่งเวลส์แห่งสหราชนาจักรนะครับ
ซึ่งทรงทักทายอย่างเป็นกันเอง

ชื่นชมประเทศไทยที่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง
ใกล้ชิดมายาวนานแล้วก็จะยังคงพัฒนาต่อไป
ทั้งนี้ทรงสอบถามถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทย

เป็นการบริหารจัดการที่ผ่านไปด้วยดีนะครับ
แต่ทีนี้ครับมีอาจารย์คนหนึ่งคุณอาจารย์มด

ถอดรหัสเรื่องของภาษากาย
ที่นายยกรัฐมนตรีไปทักทายกับผู้นำระดับโลกแบบนี้
มันมีภาษากายที่แสดงอะไรบ้างคุณ
คืออาจารย์มดเนี่ยเขาเป็นเพจนี้
ถอดรหัสภาษากายโดยอาจารย์มด
อาจารย์มดเนี่ย นี่เลย แยกมาทีละคนทีละคนเลยนะคุณนะ

เมื่อนายกรัฐมนตรีพบกับนายโจไบเดน
ของสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีเขา
อาจารย์มดมองว่ารอยยิ้มของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

เศร้าอะคุณดูสิเศร้าไหม
คือมุมปากไม่ได้ยกขึ้นเท่าไหร่แบบนี้เหรอคะ

เป็นการยิ้มแบบสิ้นหวังเป็นยิ้มแบบดูไม่จริงใจฮะ
พลเอกประยุทธ์จะยิ้มบ่อยเวลาเจอกับชาวต่างชาติ
ยิ้มแหย่เอาว่าอย่างนี้ดีกว่ายิ้มแหย่นะครับ
แต่ถ้าถามว่าเนื้อหาสาระในการพูดคุยกันคุยอะไรคุณ
คือนายโจไบเดนเขาเคยเจอกับพลเอกประยุทธ์
เวทีประชุมสุดยอดอาเซียนมาแล้ว
มีการถามถึงสถานการณ์โควิดในบ้านเรา
ส่วนพลเอกประยุทธ์ก็เชิญโจไบเดนมาเยือนไทยในโอกาสปีหน้า
ส่วนการเจอกับนางแอลเกล่าแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนี
ภาษากายที่สื่อออกมาพลเอกประยุทธ์ดูดรอปกว่าเขา
นี่อาจารย์มดบอกนะ ด้วยท่าที และการทักทาย
ที่อาจจะเคยเจอกันก่อนหน้านี้แหละเป็นของคนรู้จัก
แต่พลเอกประยุทธ์ยืนไกลจนแขนยืด
หรือเป็นได้ว่าแอบกลัวหรือประมาท
นี่คือมันเหมือนกับหันข้างไม่ได้หันหน้าไปเจอกับทางนายกรัฐมนตรีเยอรมันตรง
ก็เลยดูดรอปกว่าเขาหน่อยนึง
นอกจากนี้การหันข้างมันทำให้ดูไม่เปิดเผยไม่จริงใจ
เมื่อเทียบกับนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีที่เขาหันหน้ามาเต็มนะครับ

อาจารย์มดมองว่าพลเอกประยุทธ์เอียงไปข้างหลังเล็กน้อย
นี่มีการเอียงนิดนึงหรือว่าเป็นเพราะโควิดนะคุณ

หรือบางคนเขาบอกว่าบางทีมันปรับโฟกัสสายตาไม่ได้
มันต้องถอยห่างมานิดนึงมันจะเห็นระยะภาพที่แบบชัดไง

แต่ทีนี้ถ้าตามหลักแบบภาษากายแล้วว่ามันแสดงถึงอะไร
อาจจะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย
ส่วนรอยยิ้มก็เป็นรอยยิ้มแบบเดิมครับ
รอยยิ้มแหย่ที่ดูไม่จริงใจ
มุมปากยกขึ้นไม่สุดแล้วก็ดูคล้ายกับยิ้มแบบเศร้าฮะ
อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตหลายคนที่เห็นต่างจากการวิเคราะห์ภาษากายของอาจารย์มดนะฮะ
โดยระบุว่าผลเอกประยุทธ์ก็ยิ้มแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ
เฉพาะเวลาที่เจอกับผู้นำต่างชาตินะครับ
บางคนบอกว่าเวลาถ่ายรูปกับแม่ผมเองก็ยิ้มในลักษณะแย่แบบนี้เหมือนกัน

แต่ผมไม่ได้สิ้นหวังนะครับนะฮะ
พร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่าเป็นการวิเคราะห์แบบใช้อคติหรือไม่
คือบางคนก็บอกว่าเอาจริงภาพที่อาจารย์มดเอาออกมาวิเคราะห์เนี่ยบางทีมันเป็นภาพนิ่ง
แต่จุดที่นายกเขาไปเจอผู้นำในต่างประเทศคือมันภาพเคลื่อนไหว

บางทีมันอาจจะไม่ได้แปลความทั้งหมด นะ

ประโยชน์จากการประชุมมันก็มีเยอะเลย